เพราะว่าจากสถิติตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ย
เจอกว่า สองร้อยห้าสิบ คู่ เยอะครับ
ถึงแม้จะมีการผลักดันกลับประเทศไปแล้วก็กลับมาใหม่

นางขวัญวงพิกุลทองรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยนะคะว่า
จากการจัดระเบียบขอทานตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ย
เพราะว่าจำนวนขอทานไทยลดลงไปอย่างต่อเนื่องแล้ว
ในขณะที่จำนวนขอทานต่างด้าวยังอยู่ในอัตราคงเดิมค่ะ
นอกจากนี้จากสถิติก็ยังพบด้วยว่ามีขอทานต่างด้าวคู่แม่ลูกเนี่ยสองร้อยสี่สิบเก้าคู่
และขอทานต่างด้าวคู่พ่อลูกอีก ยี่สิบสาม คู่
แม้จะมีการผลักดันกลับประเทศต้นทางแล้วแต่ก็ยังคงกลับมาที่ไทย
แล้วก็ขอทานซ้ำอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็บอกนะครับว่า
เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพ
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจึงประสานความร่วมมือกับองค์การ
ซึ่งมีองค์กรเครือข่ายจำนวนมากในประเทศกัมพูชานะครับ
ได้จัดทำข้อตกลงในการปฏิบัติงานด้านขอทานร่วมกัน
โดยข้อตกลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการประสานความร่วมมือในทุกรูปแบบ
ในรูปแบบของไตรภาคีนั่นก็คือรัฐบาลไทย
เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาขอทานเด็กต่างด้าว
และครอบครัวอย่างยั่งยืนครับ ซึ่งก็จะเน้นรูปแบบการจัดระบบช่วยเหลือ
ประสานส่งขอทานกลับสู่ประเทศต้นทาง
และจัดระบบเพื่อเฝ้าระวังการกลับมาขอทานซ้ำในประเทศไทยครับ